เหตุที่ภูเก็ตกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เขาป่าตองคือรถกำลังจะขึ้น
ขึ้นตรงเขาแล้วทางมันชันฝนมันตก
ไปต่อไม่ไหวไหลลงมา
ต้องอาศัยเพื่อนร่วมทางช่วยเบรกให้ไม่งั้นตกเขาแน่ค่ะ
เรียบร้อยเลยเก๋งดำโอ้โห คือเนี่ยมันคุมไม่ได้แล้วอะค่ะ
แล้วเก๋งดำเขาก็รู้ตัวแล้วนะเปิดไฟฉุกเฉินแล้วนะ
ตึ้มชนเข้าให้แบบนี้ค่ะ

ไม่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้มีใครอยากให้เกิดหรอกค่ะ
คือจริงเขาก็ขับมาแล้วเหมือนกับแบบจอดนิ่งอยู่นะ
แล้วก็ไหลลงมาไหลลงมานี่เราก็ลุ้นด้วยนะคุณผู้ชม
ในคลิปน่ะไม่ได้ระบุนะว่าสาเหตุที่รถมันถลายลงไป

แต่ว่าคนในรถทั้งสองคนทั้งสองคันเลยนะปลอดภัยค่ะ
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะถนนเขาป่าตองตรงนั้นมันลื่นมากเลยนะช่วงฝนตก
บางคนก็บอกว่าเครื่องยนต์ขัดข้องหรือเปล่า
เพราะว่าตอนจะชนไฟท้ายไฟเบรกของเก๋งขาวไม่มีเลย
แสดงว่าเครื่องดับไปแล้วหรือเปล่าตอนนั้นหน้าฝน
ขับไกลขับทางชันระวังด้วยนะคะคุณผู้ชม
ตรวจเช็คสภาพรถเป็นเรื่องสำคัญนะคะ